ปัญหาในสามจังหวัดภาคใต้
หรือที่เรียกกันว่าไฟใต้เนี่ย
ที่จริงก็คุกกลุ่นมานานแล้วครับ
แต่ว่าที่มันกลับมา

ก็เมื่อตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเป็นต้นมา

ก็ทำให้ความรู้สึกของคนไทย

รับว่านี่เป็นปัญหาหนึ่ง
ที่อยู่คู่กันมากับสามจังหวัดภาคใต้
ตอนที่มีรัฐบาลประชาธิปไตย

รัฐบาลมาจากระบบการเลือกตั้ง
อาจจะไม่มีความเด็ดขาดเข้มแข็ง
แต่ปรากฏว่าพอมีรัฐบาลคอมช.
พลเอกสนทิบุญยรัตกริน

ปรากฏว่าก็เอาไม่อยู่ครับ
แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ย
เป็นรัฐบาลภายใต้คอสช.

สามารถที่จะออกมาตรา สี่สิบสอง

หนทางที่จะเอาอยู่ในอนาคต

มากไปกว่าการเจรจา

งบประมาณที่ถมลงไปในการ

เรียกว่าเจรจาสันติศุกร์
เรื่องการเจรจาสันติศุกร์นี่แหละ

แล้วการมาของ
นายกรัฐมนตรีมหาธี

มีความหวังในเรื่องการเจรจา

ฉะนั้นวันนี้ขอหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้หน่อย

มหาธีย้ำสัมพันธ์ไทย

จากตอนหนึ่งที่ท่านพูดเมื่อวาน

มาเลจะช่วยไทยแก้ปัญหา
ในภาคใต้ได้ยังไงบ้าง

ไม่ได้มาจากความแตกต่างทางศาสนา

เขามีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น
ก็ทำให้เขาปวกโกรธแค้น

จึงกลายเป็นสิ่งที่ทุกวันนี้

ทั้งที่ผู้คนหลากหลายศาสนาก็อยู่ร่วมกัน

หลังจากมาเลได้รับเอกราช

ที่มาเลสถาปนาความสัมพันธ์

และก็ยังช่วยรับผู้เห็นต่างเหล่านั้น
ให้ไปตั้งรกรากในไทย

ทั้งนี้ขอชื่นชมความช่วยเหลือ
ที่ไทยมอบให้อย่างยิ่ง

ในเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

คุณกิตติสิงหาปัตย์

นายกรัฐมนตรีมาเล

ที่มีมาเลเป็นผู้อำนวยการความสะดวกเนี่ย

คำตอบจากมหาธีก็คือว่า

อาจจะแข็งเกินไปในการเจรจา
ทั้งสองฝ่ายอาจจะแข็งเกินไป

มาเล ก็มี
ตั้งผู้อำนวยการความสะดวกคนใหม่

ในการเจรจาให้เร็วขึ้นไหม

ของมาเลเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์
ในการเจรจาพูดคุย
สมัยที่มาเลมีปัญหากับ

จึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน

เข้ามาร่วมเจรจาด้วยไหม

ไม่ใช่วิธีที่จะได้ในสิ่งที่

ต้องเจรจากันตามกรอบกฎหมาย

ผลการเจรจาก็เป็นที่ยอมรับ

ถ้าฝ่ายหนึ่งเสียมาก

จากการเจรจาสันติสุข

ถึงที่สุดแล้วก็ต้องการเห็นสันติภาพ

ผมคิดว่าคงจะนานกว่านั้น

โดยเฉพาะคณะเจรจาสันติศุกร์

ประเทศที่มีปัญหาแบบนี้

จบลงด้วยการเจรจาทั้งนั้น
แล้วการเจรจาแบบนี้

ครับ หลายประเทศใช้เวลา
ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี

กว่าจะเกิดความไว้วางใจกัน

ฉะนั้นนายกมหาธีบอกว่า

เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะแก้ปัญหาได้

ที่มาแสดงให้เห็นคราวนี้

และตอบคำถามของคุณกิติ

รัฐบาลนี้ต้องรับฟัง
และคนไทยก็น่าจะมีความหวังขึ้น

แล้วอันวาที่จะมารับไม้ต่อ

ก็มีความคิดเรื่องนี้ไม่ต่างกันครับ